วันนี้หลายคนซื้อหวยเขาไม่ได้ซื้อตามแผงกันแล้ว

นอกจากแอปเป๋าตังค์มันจะมีตามเว็บ
วันนี้ตำรวจเขาร่วมกับกองสลาก
ทลายเครือข่ายเว็บที่เขาขายหวยทิพย์

เชื่อไหมว่าไอ้หวยทิพย์ทั้งหลายเนี่ย

แต่ขอบอกว่ามันก็มีเว็บไซต์
ที่ขายแบบมีแต่เลขอะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
พร้อมด้วยตัวแทนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เครื่องนับธนบัตรสี่เครื่อง
อายัดบัญชีเงินฝากกว่าสองร้อยยี่สิบห้าบัญชีฮะ

เนื่องมาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

สืบสวนว่าแม่เช็คต่างตามแพลตฟอร์ม

เธอบอกหน่อยว่าฉันอ่านข่าวอยู่เดี๋ยวโทรกลับนะ
แล้วก็มีพฤติกรรมเสนอขายหรือขายสลาก

เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหักกับปากครับ ได้ครับครับครับ โอเคนะฮะ
ไม่รับพ่อคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนเนรคุณนะฉันอ่านข่าวอยู่
ไม่สุชาติก็ต้องรู้ว่าฉันกำลังอ่านข่าว
มาคุณส่งโทรศัพท์มาให้ผมรับเนี่ยทำไมคุณไม่รับเอง ฮะ แน่เลย อืม อ้าวหนุ่มฉันอ่านข่าวอยู่ ใคร เออ
เคยซื้อลอตเตอรี่ เข้าต่อได้เลย ก็เธอต้องรับฉันอ่านข่าวอยู่
เขามีพฤติกรรมเสนอขายนะฮะหรือขายสลากเนี่ย
อย่างแรกคือเขานำรูปภาพขึ้นมา
ให้มีลักษณะคล้ายกับสลากกินแบ่งรัฐบาล

บางคนก็จะดูแล้วผิวเผินบางทีก็นึกว่าใช่
โลโก้งโลโก้มันจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะ

แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ออกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับกับ

แต่ไม่มีการส่งมอบสลากให้ครับ
จากการตรวจสอบเส้นทางการเงิน

รับเงินหรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง
กับความผิดเพื่อซุกซ่อนปกปิด
แหล่งที่มาของทรัพย์สินเนี่ยจึงเชื่อได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับ

รวมถึงกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการถอนเงินออกจากบัญชี

เป็นเงินสามร้อยเจ็ดสิบล้านบาท

ทางกองสลากจึงได้ร่วมกับตำรวจเนี่ย

สลากไทยกองสลากใหม่บ้านสลากไทยสลากไทยทรัพย์
สลากไทยบ้านพร้อมรวยสลากดีสลากรวยสลากแล้วก็สลากนะก็มี
สลากนะ เหมือนเยาะเย้ยเรานะสลากนะ มัน
สลากนะไงหลังตำรวจสลากนะ เหล่านั้นน่ะมันมีแต่รูปทุกวันทุกวันนี้เขามีแต่รูป
แต่เขาไม่มีตัว ไม่มีของจริง ถ้าคุณซื้อไปคุณวืดเนาะมาไม่มีเขาตัวตนนะคะ ก็ถือว่า
เพราะว่าบางทีมันเป็นเหมือนก๊อปปี้ก๊อปปี้อีกทีเนาะ ใช่ ไม่แต่เขาบอกบางทีมันก็ขึ้นเงิน
แต่ถึงเวลาถ้าถูกจริงเขาก็ไม่รู้ใครจะจ่ายอะ เขา ถึงเรียก ว่าหวยทิพย์อืม จะไปขึ้นเงินกับใคร
เออเนี่ยแต่เสียน่ะเสียถูกต้องไหมกัญชัยเสียน่ะเสียแต่ได้เขาบอกว่าถ้าบวกลบคูณหามาแล้ว
มันมันโอกาสได้มันน้อยกว่า อ่า มันก็ไม่ได้ต่างกับหวยใต้ดินอะ คือมันไม่มีสลาก เอารูป
ไม่เขาก็ไปถ่ายมาก็เหมือนตอนนั้นที่มีประเด็นมันเกิดขึ้นไง ที่ว่าไปถ่ายสลากรูปสลากมาแล้วก็มาลง อืม
ซื้อมาเดี๋ยวถูกเดี๋ยวโอนไปแต่สุดท้ายพอถูกปุ๊บ ไม่ให้
อะไรอย่างเงี้ยเนอะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม